เรื่องของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่กับรถตู้
เจ้าของรถตู้ที่เขาดัดแปลงเป็นรถตู้กู้ภัย

แล้วสุดท้ายพอส่งศพเสร็จแล้วเหมือนกับว่าวิญญาณ
ยังไม่ไปยังสิงสถิตอยู่ในรถตู้คันนี้ครับ

พบกับคุณเอ๋เจ้าของรถกู้ภัยคันนี้

เอ๋พามาเลยตามมาเลยผู้สื่อข่าว
ไปเจอกับรถกู้ภัยที่เขาว่ากันว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่
อยากรู้อะไรดูอยากรู้อะไรก็ถามเอ๋

ถามอะไรตอบได้ ถามอะไรตอบหมด อืม

เผื่อใครอยากจะรู้เราก็บอกแต่หัวม้วนหัวเทปกันเลย

คุณเอ๋เล่าว่าปกติทำงานเนี่ยนะ
ก็มีงานประจำอยู่แต่ใช้เวลาว่างช่วยเหลือสังคม
คือมาขับรถกู้ภัยทำแบบนี้มาห้าปีแล้ว

มีผู้หญิงอายุห้าสิบแปดปีชื่อว่ายายแดงแกเสียชีวิต
แล้วยายแดงเนี่ยแกอาศัยในหมู่บ้านเดียวกันกับแฟนของเขานั่นแหละ
อยู่ใกล้กับแฟนของคุณเอ๋ใช่ไหมล่ะ
คุณเอ๋ก็ไปรับไปรับร่างของยายแดง

ตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรส่งศพเสร็จแล้วนี่

หลังจากนั้นฮะเขาบอกว่าเจอวิญญาณของยายแดงตามหลอกหลอนตลอด
คืนแรกหลังจากไปส่งศพขณะนอนอยู่รู้สึกเหมือนมีคนมาจับเนื้อต้องตัว
เขาก็เลยบ่นไปไงยายแดงยายแดง อย่านะอย่าทำอย่างนี้ อืม
ผมสยิวกิ้วผมนอนไม่ได้เอ้าผมเหนื่อยผมอยากพักผ่อนยายแดง
อย่าทำอย่างนี้ เฮ้ยสรุปว่าเหมือนกับว่าวิญญาณจะรู้เรื่องก็หายไปแล้วเขาก็ นอนหลับ ได้ แล้วเป็นยังไง อ๋อเห รอ
เท่านั้นไม่พอเขาบอกมีครั้งที่สอง
ถัดมาไม่กี่วันเพื่อนมายืมรถเอ
เอ๋เอ๋ยืมรถหน่อยตัวเอ๋ก็ยืมเอาปล่อยให้เพื่อนยืมไป
แล้วเพื่อนยืมรถไปปฏิบัติหน้าที่กู้ภัยไง
แล้วตอนที่ขับรถไปตัวคนขับเขาเหมือนได้ยิน
ได้ยินเสียงคนแก่หายใจอืดอาดอืดอาดอืดอาด
แบบนี้ แล้วตอนนั้นกี่โมง อะตีสามช่วงเวลาผีทำการ ขนลุก กี่โมง
โอ้โหกลางดึกสงัดเลย
ก็คิดซะว่าเป็นวิญญาณของยายแดงแน่แท้

มีสองแล้วงั้นจัดให้ครั้งที่

วันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมาสองสาว
ขณะนั้นฮะเขาบอกว่าออกปฏิบัติหน้าที่กู้ภัยได้ยินเสียง

ครั้งนั้นมองไปที่กระจกหลังโอ้โหไม่ได้แค่ได้ยินเสียงแล้ว

ยายแดงมาแบบเต็มคาราเบล ปรากฏร่างให้เห็นบอกว่าสวมชุดเสื้อ เห็นเลยเหรอ
คอกระเช้าสีขาวนุ่งผ้าถุงนั่งอยู่ซุ้มล้อฝั่งซ้าย

นั่งตรงล้อเหรอโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
โอ้โหตัวเอ๋เอ๋บอกเอ๋กลัวมาก
เอ๋คิดในใจทำไมยายแดงทำงี้กับเอ
ดิฉันมีหนึ่งคำที่อยากจะบอก เอ๋วิ่งดิ ว่า
เออประโยคสุดฮิตของโฆษณาชุดหนึ่งค่ะ

เอเอวิ่งไม่ได้เอได้แต่ขับรถต่อไป เรื่อยๆเอต้องตั้ง สติอ๋อ เหรอถูก
แล้วตัวเองก็ขับรถเนี่ยนะฮะ
ไปยังจุดที่ว่ากันว่าเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
อย่ามาหลอกหลอนกันอย่างนี้อีกเลย

เอ๋กลัวแล้วเดี๋ยว เอ๋จะทำบุญไปให้ ค่ะ จ้า
แต่งตัวลงมาซะอย่างหล่อเลยจะไปแล้ว
ผ่านกระจกเลยนี่มันจะมีกระจกเห็นไหม

นั่งอยู่เห็นไหมรถมันจะมีซุ้มล้อ
นั่งอยู่ซุ้มล้อฝั่งนู้นครับหันหลังไปหาผม
นั่งซุ้มล้อฝั่งซ้ายหันหลังหันหลังไปหาผม
แล้วผมบอกว่าอย่ามาให้เห็นแบบนี้

เอางี้ละกันไปลองพูดคุยกับลูกสาวยายแดงบ้างไหม

เขาเล่าให้ฟังนะฮะว่าหลังจากที่คุณแม่เสียไป ตัวเธอเป็นลูกแท้ๆนะ

ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกประหลาดเลย

แต่ด้วยความที่ว่าเธอเป็นลูกของผู้เสียชีวิตใช่ไหม

ได้ยินเรื่องราวแบบนี้แล้วไม่สบายใจฮะ
ก็เลยว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวจะไปทำพิธีเพื่อจะส่งวิญญาณของแม่ที่เขาว่ากันว่า
สิงสถิตอยู่ในรถกู้ภัยคันนี้เนี่ยให้ไปสู่สุขติ
เอาง่ายก็คือเดี๋ยวจะไปทำบุญให้แล้วกันนะฮะ
ส่วนเจ้าของรถกู้ภัยบอกว่าจะขับรถไปเข้าศูนย์

เช็คเครื่องต่างว่าใช้การได้ดีอยู่ไหม
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องไปอันนี้เขาจะไปจริงนะ
เข้าศูนย์เสร็จปุ๊บเขาจะไปหาหมอปลา

ใช่ถ้าพูดถึงเรื่องของแบบว่าญาติพี่น้องของผู้ตายผู้เสียชีวิตอย่างนี้
ญาติผู้ล่วงลับมันก็เหมือนแบบว่าเขาก็สบายใจขึ้น
ใช่ไหมบอกว่าเออญาติเราไปสู่สุขตินะไม่ได้ติดค้างอยู่
เอาจริงนะถ้ามีเรื่องไม่สบายใจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
ก็ลองปรึกษาหมอปลาแกดูเหมือนกัน
นี่ไง หมอปลาแกก็ยังให้คำปรึกษาอะไรในลักษณะนี้อยู่นะ

ทั้งหมดทั้งมวลเอาจริงอาจ จะมองเป็นเรื่องความเชื่อแต่หมอปลาแกทำแบบเนี้ยอาบน้ำมนต์ด้วย
เคยคุยกับหมอปลาหมอปลาแกบอกว่าเป็นเรื่องที่ว่ากันว่า
ให้กำลังใจซะมากกว่าคือ ถ้าชาวบ้านเขาไม่สบายใจแล้วเราก็ ค่ะ
แล้วทำแบบนี้แล้วเขาจะดีขึ้นหมอปลาก็ยินดีทำให้นะอุ้ยตบตบตบ
คุณเอ๋บอกออกออกแล้วครับออกแล้วครับ
หมายถึงว่าผีหรือสิ่งไม่ดีออกไป
โลหิตจะออกแล้วครับหมอปลาทุบเบา
เออเหมือนเป็นการทำพิธีของเขา
นี่เห็นไหมก็มีสายสินคล้องไว้นะแล้วก็มีกินน้ำมนต์ดื่มน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ไป
ก็เหมือนเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีเหมือนสะดอกเคราะห์แหละ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่วัดเราไปอาบน้ำมนต์ดื่มน้ำมนต
ก็เป็นเหมือนปัดเป่าสิ่งไม่ดีของไม่ดีให้ออกไป
แต่อยากรู้ต่อจังเลยคุณเอ๋ถ้ามีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นอีก
หลังจากไปทำพิธีแล้วเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหน่อยสิ
ไอ้เรื่องแบบนี้เราชอบ

แต่ก็ธรรมดาแหละคนที่ทำงานกู้ภัยแบบนี้
มักจะเจอดวงวิญญาณที่จะมาขอส่วนบุญนะคะ
ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็เรียบร้อยด้วยดีนะคะ